คุณผู้ชมคะดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหน่อย
เมื่อเช้าเนี่ยใครที่ผ่านไปแถวแยกรัชดาท่าพระ
บอกว่าโอ้โหทำไมรถมันติดมากแบบนี้
คือมีรถสิบล้อที่บรรทุกไม้อัดนะคะเกิดเบรกแตก
แล้วก็พลิกคว่ำกลางสี่แยกเลยนะคะ

เหตุการณ์นี้จริงเกิดประมาณตีสี่ครึ่งนะคุณทัศนัยคุณผู้ชม
แต่กว่าจะเคลื่อนย้ายทุกอย่างได้ทั้งหมด

ใช่เมื่อเช้านี้รถก็ติดมากเลยนะคะ
โดยตำรวจนครบานตลาดพลูแล้วก็เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตธนบุรี
ก็เร่งเข้าไปเก็บไม้อัดจำนวนหลายแผ่นเลย
มันตกเกลื่อนกระจายอยู่เต็มพื้นผิวถนนเลยนะคะ
หลังจากที่รถบรรทุกสิบล้อพลิกคว่ำ

ก็เลยทำให้มีผู้ติดค้างอยู่ภายในรถสองราย

โดยที่เกิดเหตุมีรถบรรทุกสิบล้อสีเทา
พลิกล้อชี้ฟ้าอยู่ที่บริเวณเกาะกลาง

ทั้งฝั่งขาเข้าแล้วก็ฝั่งขาออกด้วย
ทำให้เมื่อเช้านี้ต้องปิดการจราจรด้านขาออก
ใช้งานได้แค่ด้านละหนึ่งช่องทาง
ส่วนเจ้าหน้าที่เองก็ต้องฉีดน้ำค่ะ
เพื่อเลี้ยงไว้ไม่ให้ก๊าซมันรั่วไหลแล้วก็ฟุ้งกระจาย

ก็พบผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะคะ

แล้วก็พบผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งราย
ถูกตัวของรถบรรทุกมันทับอยู่ที่เกาะกลางถนนค่ะ
จากการสอบถามผู้บาดเจ็บซึ่งก็เป็นคนขับรถบรรทุกนี้
ก็ทราบว่าได้ขับรถมากับลูกชายที่เสียชีวิต
ก็ออกมาจากบริษัทค่ะบริษัทไทยเคนเบาะจำกัดย่านอรุณอมริน
ก็จะนำแผ่นไม้อัดเนี่ยบรรทุกมาเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย แผ่น
น้ำหนักทั้งหมดเนี่ยนะคะถึงจะเป็นไม้อัดเนี่ยแต่น้ำหนักรวมๆเนี่ยมันเยอะนะคุณ อืม
ตันนะคะจะเอาไม้อัดสิบห้าตันนี้ไปส่งให้กับลูกค้าที่ซอยประดูกหนึ่ง
ก็ขับมาตามเส้นทางรัชดาท่าพระขาออกมุ่งหน้าแยกรัชดาท่าพระนี่แหละ
แต่พอลงสะพานข้ามแยกท่าพระเนี่ยตัวคนขับเองก็พยายามแล้วนะ
เหยียบเบรกจะชะลอความเร็วเพราะว่าข้างหน้าเห็นแล้วว่าเป็นสี่แยก
แต่ตอนเหยียบเบรกมันเบรกไม่อยู่คุณผู้ชมรถก็สายไปสายมา
แล้วน้ำหนักของไม้อัดเนี่ยมันก็เยอะมันก็หนักสิบห้าตันนะคะ
แล้วก็เลยทำให้รถเนี่ยหมุนพลิกคว่ำจนหงายล้อชี้ฟ้าแบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เบื้องต้นตำรวจก็คาดว่าระบบเบรกของรถสิบล้อน่าจะมีปัญหา
ถึงทำให้เบรกไม่อยู่นะคะแล้วก็จะต้องมีการสอบปากคำ
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
หลังจากนั้นก็จะแจ้งข้อหาแล้วก็ดำเนินคดี
ดังนั้นเมื่อเช้ากว่าเจ้าหน้าที่จะเคลียร์เอารถบรรทุกออก
เคลียร์ไม้อัดเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย แผ่นออก เก้าโมงยี่สิบไปแล้ว